ก็เป็นโสดมาสักระยะหนึ่งแล้วก็เป็นคู่ที่ยังแบบรักกระปิดรักกระเปิดเนาะสำหรับ เขาเรียกว่าสาวขาวโอโม่ ยายแป้งออนนาง ขาว จริงๆ ยาย แป้งขาวจริงๆคุณแป้งอรจิรากับแหนมรณเดชถ้าสมมติแหนมรณเดชก็คือนักร้องเนี่ยแหละที่ ก่อนหน้านี้จะมี ครับ ฮะ ฮะ อ่า อ่าอ่าขาว ขาวฮะ
ภาพจากทะเลว่าทั้งคู่ไปสวีทหวานด้วยกันเพราะจากภาพที่ทั้งคู่โพสต์
ทางฝั่งนี้ก็ถือร่มเหมือนกันแสดงไปด้วยกัน มี

ที่หลายคนเนี่ยนะอาจจะไม่ได้โฟกัสภาพแป้ง แป้งก็ไปกับผู้ชายถือร่มนี่มั้ง ไม่ใช่ เหรอตายแล้วคุณนายม้าจิตใจบริสุทธิ์เหมือนกัน เหรอ
ชัยอีกแล้วอะ
คือคนก็มุ่งไป

หรือเป็นเพียงแค่ว่าเป็นไปได้มั้งบังเอิญไปเจอกัน
นี่นะนี่ก็มีนะ ลุงคิงเฮน นี่ลุงคิงเฮน